แล้วค่ะจากเรื่องราวดราม่าของครอบครัวนี้
ม่วนซื่นกันต่อกับนักร้องลูกทุ่งนะคะ
ชื่อดังอย่างคุณต้อยหมวกแดงนะคะ
เจ้าของเพลงฮิตอยากขอหมอลำ

เลยนะล่าสุดค่ะเพลงนี้นี่เขาไปฮิตไกลดังไกลถึงประเทศอังกฤษเด้อ
หลังจากที่อาต้อยไม่ได้เดินทางทัวร์คอนเสิร์ตนานกว่าสี่ปีแล้ว
ไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศสี่ปีแล้ว
โดยเดินทางไปครั้งนี้ไปเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ก่อนจะเข้าสู่กระบวนการกักตัวสิบสี่วัน

ต้อยก็จะคอยส่งคลิปส่งข้อความมาอัปเดตกับบันเทิงไทยรัฐอยู่ตลอด

ใช่และล่าสุดนะคะได้ส่งคลิปการแสดงส่งตรงจากอังกฤษมาฝากแฟน
ผ่านรายการบันเทิงไทยรัฐด้วย
พร้อมกับบอกว่ารู้สึกมีความสุขและดีใจมาก
ที่ได้มามอบความสุขความสนุกให้กับแฟนเพลงชาวไทยที่นี่ได้ม่วนชื่นกัน
ซึ่งพอทุกคนได้ยินเสียงเพลงเสียงพินที่พี่ต้อยนำไปโชว์ในครั้งนี้
ต่างก็มีน้ำตาคลอคิดถึงบ้านเกิดกันด้วยนะ
ไปฟังเสียงความรู้สึกของพี่ต้อยที่ส่งตรงมาให้แฟนรายการบันเทิงไทยรัฐกันหน่อยค่ะ
ฟ้าหมวกแดงสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะฮะ
พี่น้องชาวไทยที่นี่นะครับให้การต้อนรับมากนะครับ

ก็มีส่วนร่วมในการเต้นในการช่วยร้องในการได้ฟ้อนนะครับ
โดยเฉพาะเราเราเองเนี่ยเอาพิณมาบันเลงด้วยนะครับ
ซึ่งหลายคนที่ได้ยินเสียงพินเสียงแคนส่วนมากจะจะน้ำตาคลอ
คิดถึงบ้านกันนะครับ ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่อบอุ่นนะครับ ได้เจอพี่น้องชาวไทย แล้วก็พี่น้องชาวอังกฤษเองเขาก็รู้สึกว่าชื่นชม

เขาเห็นเราเราเล่นพินซึ่งมีอยู่สามสายเนี่ย
ยังไงก็ฝากความคิดถึงและความห่วงใยไปถึงพี่น้องชาวไทยด้วยนะครับ นะคะ คนไทยอยู่ที่ไหนนะก็ไม่ลืมความสุขหรือไม่ลืมเสียงดนตรีบ้านเกิดกันทั้งนั้นเนาะ ค่ะเห็นพี่น้องเราเต้นเมื่อสักครู่ในคลิปนะคะอยากเต้นตามนะคะโอ้อยากขอหมอลำเลยตอนนี้